พูดถึงเรื่องของการเข้าถึง
แล้วก็บรรยากาศของการเดินไปเคาะประตูบ้านประชาชน

แต่ตอนนี้แต่ตอนนี้เป็นเรื่องของการเชิญชวนประชาชนมาฉีดวัคซีน

และการลงพื้นที่มันต้องมีกิมมิก
ทำให้เขาสนใจให้เขาออกมารับข้อมูลให้ได้
เอาพาลงใต้ไปหน่อยพยาบาลคนนี้บอกว่า
ฉันทำเต็มที่ใจเกินร้อยค่ะ
เท่านั้นนะคะซึ่งเฉพาะแค่คนจะไหว
นี่ก็ปลาไปเป็นแสนแล้วนะคะซึ่งไอ้นี่คือ
จังจังหวัดนี้ได้มาแค่สามหมื่นคนเท่านั้น
ตอนนี้ยอดจองก็สองหมื่นว่าแล้วไม่ความว่าปื้อ
คะที่ออกมารณรงค์เพราะว่าในหมู่บ้านของ
ร้อนคนชีดมันน้อย แต่ว่าอำเภอเปือนั้นก็จองชีดกันดังเพนมีแต่
ใช่ไหมไม่ต้องกลัว ถ้าไม่อ่านซับข้างล่างดิฉัน
ก็มึนตึ๊บเหมือนกันนะคะแต่คนพื้นที่เขาเข้าใจคุณ เขาพูดเก่งนะเขาพูดไม่หยุดเลยนะ
แต่ก็คือใจความก็คือต้องการโรนโรงให้เห็นถึงความสำคัญในการฉีดวัคซีนนั่นแหละ
ใช่ค่ะและต้องใช้คือใช้ภาษาใต้แหลงใต้
เพราะว่าคนในพื้นที่เขาอยากจะใกล้ชิดรู้สึกใกล้ชิด
รู้สึกว่าอยากจะไปรู้สึกว่าถึงความเป็นเพื่อนนะคะ

ใช่เนี่ยพยาบาลคนนี้เป็นพยาบาลสาวจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองท่อมนะคะ
ในพื้นที่อำเภอชวางจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
คำพูดก็คือการประกาศเชิญชวนให้ไปลงทะเบียนก่อนนะ
ลงทะเบียนฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้าค่ะ
ก็นั่งท้ายรถกระบะตระเวนไปตามถนนในหมู่บ้านแล้วค่ะ
หลังจากที่มีการเผยแพร่คลิปนี้ไปในโลกโซเชียลมีเดีย
ชาวโซเชียลเขาชื่นชมบอกพูดเก่งจังเลยอะ
หายใจตอนไหนคะคุณพยาบาลคะลักษณะคือรวดเดียวจบนะคะ
แล้วก็ทำให้ชาวบ้านเข้าใจด้วยเพราะว่าใช้ภาษาถิ่น
แต่ว่าขับช้าลงอีกสักนิดนึงได้ไหมสักนิดนึงแล้วกัน
อาจจะฟังไม่ทันแล้ว คนใต้พูดเร็วด้วยนะคะ นิดหนึ่ง

ส่วนแต่ละพื้นที่เขาก็มีวิธีการที่จะเชิญชวน
คนที่ออกมาฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้าแตกต่างกันไปนะคะ
พาคุณผู้ชมไปดูการแจกวัว
ถ้าคุณมาฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้าคุณจะได้วัวนะ

ก็คือเขารณรงค์ให้ชาวแม่แจ่มออกมาฉีดวัคซีน
ใครมาลงทะเบียนเอาแค่มาลงทะเบียนก่อนนะ
ลุ้นรับลูกวัวสัปดาห์ด้วยเป็นสัปดาห์นะ
สัปดาห์ละหนึ่งตัวแล้วก็ก็ตั้งเป้าค่ะ
ว่าจะต้องฉีดวัคซีนให้กับชาวแม่แจ่ม

พอครบแต่ละสัปดาห์จะมีการจับสลากหาผู้โชคดี
ทางอำเภอจะส่งลูกวัวไปให้ถึงหน้าบ้านเลย
เบื้องต้นคาดว่าจะแจกลูกวัวเดือนละสี่ตัว

แล้วก็ต้องแจกแบบนี้ไปจนกว่าจะฉีดครบ
นายอำเภอแม่แจ่มค่ะบอกว่าที่ต้องสร้างแรงจูงใจแบบนี้
เพราะว่าชาวบ้านส่วนใหญ่เขาเป็นชาวไทยภูเขา
บางคนยังไม่กล้าจะมาฉีดวัคซีน
ก็เลยต้องประกาศแจกลูกวัวให้ชาวบ้านจะได้เอาไปเลี้ยง
เพราะปกติชาวบ้านเขาก็เลี้ยงสัตว์อยู่แล้ว

ชาวบ้านเขาชื่นชมเป็นพิเศษ

ทีนี้พอเรื่องนี้ถูกประชาสัมพันธ์ออกไปนะคะ
คือเมื่อวานนี้เราเริ่มอ่านข่าวนี้แหละ

ดูยอดคนจองฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ในแม่แจ่มหน่อย

ขณะเดียวกันเองก็มีผู้ใจบุญค่ะ
ร่วมกันลงขันบริจาคเงินเพื่อไถ่ชีวิตวัว
มาเป็นรางวัลให้กับชาวบ้านเพิ่ม
ตอนนี้มีวัวในสต๊อกแล้วที่พร้อมจะแจกเนี่ยนะคะ

ส่วนใครที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าก็วัวก็ได้ลุ้น
แต่ที่ไม่ต้องลุ้นเลยก็คือผ้ากันเปื้อน
พอมาลงทะเบียนปุ๊บรับไปเลยจ้า
ผ้ากันเปื้อนนะคะสกรีนคำว่าแม่แจ่มวัคซีนร้อยเปอร์เซ็นต์

ก็จะได้จำด้วยว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นปีสองพันยี่สิบเอ็ดเนี่ยนะคะ
ให้เลยกับพ่อค้าแม่ค้าที่มาลงทะเบียนทุกคนนะคะ
ก็ถือว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กผ้ากันเปื้อน
หรือว่าจะเป็นเรื่องใหญ่วัวเขาก็ทำ
เพื่ออยากให้คุณผู้ชมได้ไปฉีดวัคซีนกันนั่นแหละนะคะ